ท่านผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางเป็นหนึ่งนะฮะ
โดยคุณต้นอ้อค่ะนะครับเธอบอกว่าเธอเป็นนักธุรกิจสาวพันล้านอืม
สุดท้ายถูกอดีตสามีเนี่ยทำร้ายร่างกาย แล้วก็ยักยอกทรัพย์สินของเธอไปด้วย ค่ะ
ว่าเป็นสินสมรสร่วมกันที่หาด้วยกันมา อยากเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ขอความช่วยเหลือทางคดี อ่าบอกอดีตสามีเป็นอดีตสมาชิกพักเก้าไกล ค่ะ อืม
ทางก้าวไกลเองก็ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ดูทางฝั่งฝ่ายหญิงก่อนก็แล้วกันวันนี้ฝั่งฝ่ายชายที่ฝ่ายหญิงบอกชื่อเสียอู๊ดเนี่ย ค่ะ
ให้ข้อมูลกับนักข่าวแล้ว ถ้าเสียอู๊ดอยากจะพูดคุยอธิบายชี้แจงอะไรเพิ่มเติม ค่ะ
ก็บอกมาได้นะฮะเราจะได้ได้ฟังทั้งสองมุมอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ
คุณ วิไลลักษณ์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นนักธุรกิจพันล้านอยู่ทางภาคอีสานนะฮะ
เธอบอกว่าเธอถูกอดีตสามีคือเสียอู๊ดนะทำร้ายร่างกายแล้วก็ถ่ายโอนทรัพย์สิน
ยักยอกทรัพย์สินของเธอที่เป็นสินสมรสเนี่ยนับพันล้านออกไปด้วย ให้กับบุคคลที่สาม
วันนี้คุณวิมลวันนะฮะก็ไปสอบถามเพิ่มเติม คุณลักษณ์นะบอกว่าเก้าปีนะที่คบหาอยู่กินกันมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ
ก็เริ่มทำธุรกิจอาหารสัตว์ร่วมกันเธอบอกเธอเคยถูกเสียอู๊ดทำร้ายร่างกายเนี่ย
จนหูฉีกเย็บเกือบสิบเข็มไปรอบนึงตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีก่อนนะฮะ
อ้างว่าตอนนั้นเสียอู๊ดเนี่ยไป รู้จักกับเด็กเอ็น จนสองกันยายนที่ผ่านมาถูกเสียอู๊ดชกเข้าเบ้าตา อืม
ทางฝั่งซ้ายจนหางคิ้วแตกเลือดอาบตาเขียวช้ำตรงนี้นี่แหละ
ชนวนเหตุครั้งนี้มาจากช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเสียอู๊ดเนี่ยเปลี่ยนไป
หายตัวออกจากบ้านเป็นอาทิตย์ติดต่อไม่ได้ พอกลับมาบ้านก็มาติดกล้องวงจรปิด
จนกระทั่งสองกันยายนคือวันเกิดเรื่อง เสียอู๊ดขับรถมัสแตงสีแดง
เอามาเก็บที่บ้านแล้วจะออกไปอีกเธอตัดสินใจเข้าไปถามว่าพี่จะไปไหน
แต่อดีตสามีตะโกนตะคอกบอกไม่อยากอยู่กับมึง ไม่อยากใช้ชีวิตร่วมกัน
ทำไมไม่ไปตายกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบด่าเธอสารพัด
แล้วมาบอกว่าเธอเนี่ยไปอยู่บ้านเขาทำไมทำไมไม่ออกไป
เธอบอกวันนั้นเธอยอมรับว่าโมโหเพราะบ้านนี้เนี่ยคือบ้านซื้อด้วยกันตั้งแต่เริ่มมีเงิน
ไม่ใช่บ้านของฝ่ายชายคนเดียว เธอก็บันดาลโทษะเอาตุ๊กตาปูนปั้นเนี่ย ค่ะ
ทุบกระจกรถมัสแตงของเสียอู๊ดก็เลยถูกเสียอู๊ดต่อยเข้าเบ้าตาซ้าย
หางคิ้วแตกเลือดอาบแต่สามีไม่สนใจเธอเลยโทรเรียกรถสไลด์ให้มาเอารถเนี่ยไปเข้าศูนย์ไปเข้าซ่อม
จากนั้นเธอก็ไปเจอว่าเสียอู๊ดเนี่ยยักยอกสินสมรสหลักพันล้านบาทไป
โดยการไปจดทะเบียนบริษัทที่สองร่วมกับลูกติดนะฮะ
แล้วให้ลูกเนี่ยถือหุ้น เก้าพันเก้าร้อย หุ้น ส่วนเสี่ยอู๊ดถือแค่ร้อยหุ้น
แล้วยังเอาชื่อเธอเนี่ยเข้าออกจากผู้ถือหุ้นบริษัทอีกสิบสามครั้งด้วยกัน
เธอยืนยันว่ามีหลักฐานนะฮะหลังเกิดเหตุตัดสินใจไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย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
มนต์ดำเพื่อให้ผัวรัก แล้วเธอก็เสพยาเสพติด เธอบอกเธอขอท้าเลย ให้ พ่อของอดีตสามีเนี่ยเอาหลักฐานออกมามาเปิดเผยเลยถ้าเธอเป็นคนอย่างนั้นจริง แล้วก็เอาวงจรปิดให้ดูเลยว่าตัวเธอเองเนี่ยต้องอยู่ในบ้านเนี่ยอย่างหวาดระแวงยังไงก็เลยเปลี่ยนกุญแจบ้านทั้งหมด นี่พอไม่อยู่บ้านเนี่ย เสี่ยอู๊ดเข้าบ้านไม่ได้ตัด
แจแล้วเข้ามาเอาทรัพย์สินออกไปรวมถึงรถบีเอ็มที่เป็นชื่อของเสียอู๊ดออกไปด้วยนี่นะฮะแล้วเสียอู๊ดก็ให้พ่อกับแม่มานอนเฝ้าที่บ้านเพื่อคอยกันไม่ให้เธอกลับเข้ามาที่บ้าน ค่ะ

ตัวรักเองรักไม่เคยไปทำอะไรใส่อดีตสามีอยู่แล้ว

รักว่ามันไม่เกินมันไม่เกินความสามารถรักนะ

ถึงได้บอกว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำ
ไม่ใช่คุณเหรอที่พยายามทำให้ฉันกับลูกคุณ

แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเรื่องที่ว่าเราไม่ดูแล
และมีหลักฐานในการโอนเงินให้เขาใช้ทุกเดือนเดือน
ละหนึ่งหมื่นบาทสองคนพ่อแม่ก็คือสองหมื่นทุกเดือน ตรงไหนที่รักไม่ดูแลคะ อ่า
ทีนี้เราก็เลยต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะ อ่าเพราะว่าเธอบอกเธออยาก ค่ะ
ความเป็นธรรมเรื่องนี้นะขดงคดีเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างของเธอนะครับ
เราก็ไปที่สกลนครนะฮะก็ได้เจอกับคุณพ่อของเสียอู๊ด
อดีตสามีของคุณหลักนะทางคุณพ่อเสียอู๊ดบอกว่า
จุดเริ่มต้นที่เธอบอกทำธุรกิจอะไรมาร่วมกับลูกชายของพ่อเนี่ย
ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเนี่ยธุรกิจอาหารสัตว์มันก็เริ่มมาจากพ่อนี่แหละ
ที่ช่วยเขาเนี่ยทำธุรกิจกัน ส่วนเรื่องที่ลูกชายกับอดีตลูกสะพ้าย
ทำร้ายร่างกายกันทะเลาะกันอันนี้เป็นเรื่องจริง
พ่อของเสียอู๊ดบอกว่าปัญหาก็มาจากการที่พี่ชายของลูกสะพ้าย
ชอบเอาอาหารสัตว์ของบริษัทไปขายแล้วไม่เอาเงินเข้าบริษัท
พอลูกชายไปทวงถามลูกสะพ้ายก็โมโหขึ้นเสียงใส่
บอกนี่พี่ชายเขานะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ย
เริ่มมีปัญหากัน พ่อของเสียอู๊ดยืนยันว่าสิ่งที่ลูกสะพ้ายพูดเนี่ย
ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะฮะ อ่าอย่างเช่นล่าสุดเนี่ย
อดีตลูกสะพ้ายก็เริ่มจากการทุบรถก่อน
ทำของใส่ลูกชายหรือเปล่า แล้วก็อาจจะใช้สารเสพติดด้วยหรือเปล่า
ต้นขายหัวอาหารต้นกำเนิดก็คือผม อ่าเป็นธุรกิจของคุณ

เรื่องราวมันตั้งแต่เริ่มแรกของมันนะคือ
เขาทวงหนี้แปลว่าพี่ชายเขาขายหัวอาหารของบริษัทอ่า

แล้วเขาขโมยเซฟอะไรตัวนี้อะไรของเขากลับบ้านหมด
แล้วสิ่งสิ่งที่ทำให้เขาแตกหักนี่คือยังไงครับ
มันก็นี่แหละเรื่องตีหัวนี่แหละ
เพราะว่าเขามาทุบรถเขาก่อนพูดกันไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าใจยิ่งรักนี่เขาก็เป็นคนที่ใจร้อน
เพราะว่าเขามีอยากให้ตำรวจตรวจดูเลือดเขาด้วย
อันนี้กินท่อมกินชาเนี่ยโอ้โห
ถึงขั้นขอให้ลองตรวจเลือดหน่อย
พ่อบอกกินท่อมกินกัญชา
แต่คุณลักษณ์เธอบอกเธอก็ปลูกเอาไว้ใช่ไหม

เอาเป็นว่าข้อมูลสองฝั่งก็ยังไม่ตรงกันนะ

เราได้แชทที่ทางเสียอู๊ดก็สั่งลูกน้อง
ห้ามนำบัญชีการลงทุนเอกสารอะไรเนี่ย

เพราะเขาผลสภาพความเป็นภรรยาของเสียอู๊ดแล้ว
ใครเอาไปให้เนี่ยนะข้อมูลทั้งหลายเนี่ย
เดี๋ยวจะไล่ออกจะดำเนินคดีข้อหาเผยแพร่ความลับบริษัทด้วย

เสียอู๊ดก็ส่งหาบุคคลหนึ่ง
จะเลิกจะหย่าจะแบ่งสมบัติก็มาตกลงกัน
ทุกวันนี้ไม่มีความสุขนะจะมาสร้างปัญหาเพิ่มอีกทำไม
ฝากบอกด้วยว่าบ้านเนี่ยไม่ต้องล็อก
แล้วให้พ่อกับแม่ไปนอนเฝ้าเองนะ
จนกว่าจะตกลงเรื่องสถานะกันเสร็จ
สิ้น ล่าสุดนะฮะ ทีมข่าวเราก็ติดต่อเสี่ยอู๊ดได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เสียอู๊ดบอกว่าเขาสามารถชี้แจงทุกข้อกล่าวหาที่อดีตภรรยาเนี่ยมาร้องผ่านสื่อได้หมด
ค่ะ ทุกอย่างมีที่มาที่ไป แล้วเขาก็รู้จักนิสัยของอดีตภรรยาดีว่าเป็นยังไง
เสียอู๊ดบอกผมขอยืนยันว่าผมก็รัก ภรรยาของผมมากคนรอบข้างรู้ดี
ที่ผ่านมาเป็นยังไงเนี่ยที่เคยอยู่ด้วยกันหลายปีเนี่ยไม่เคยเปลี่ยน
ตลอดเวลาที่อยู่กินด้วยกันไม่เคยเสียแทร่งแกล้งรักภรรยา
ตลอดชีวิตที่มีภรรยาคนนี้เนี่ยนะคือรักเขามาก
หลังจากนี้ถ้าเลิกกันเนี่ย ก็ไม่ทิ้งก็ไม่ทอดทิ้งก็จะดูแลแม้จะเลิกกัน
ส่วนภาพที่ภรรยาบาดเจ็บหางคิ้วแตกเลือดอาบยอมรับว่านั่นคือภาพจริง
ตอนนั้นตัวเขาบันดาลโทษะเสียใจมากกับเหตุการณ์นั้น
และล่าสุดเขาได้คุยกับญาติของภรรยาแล้ว ว่าให้มาคุยทำข้อตกลงการหย่ากัน
ขอให้จากกันด้วยดี ที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ออกมาพูดผ่านสื่ออย่างเป็นทางการ
เพราะทนายขอให้ไปสู้กันในชั้นศาลอันนี้ข้อมูลจากสองฝั่งนะ
ทีนี้พอมีการเปิดเผยว่าผู้ชายคนนี้ที่ว่าทำร้ายร่างกายภรรยาใช่ไหมคะ
เป็นสมาชิกของพักเก้าไกลรองโฆษกพักเก้าไกลก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
โดยพักเนี่ยถูกพาดพิงทำนองว่าคณะทำงานของก้าวไกลมีพฤติกรรมซ้อมภรรยา
โฆษกก็เลยบอกไปตรวจสอบมาแล้วเขาเป็นสมาชิกพักร่วมลงพื้นที่เฉย
ทีนี้ถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วพบว่าทำผิดจริงเนี่ยก็จะถูกขับออกจากพรรคเหมือนกันที่รองโฆษกบอก
เราส่งทีมข่าวไปที่ศูนย์พักเก้าไกลจังหวัดสกลนครนะคะ
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกว่าเสียอู๊ดหรือว่าอดีตสามีคุณลักษณ์เนี่ย
ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเป็นแค่คนช่วยหาเสียงเฉยค่ะ
ส่วนในรายละเอียดเนี่ยต้องให้โฆษกพระเก้าไกลเป็นคนแถลงด้วยตัวเอง
ทีนี้คุณเพชรกรุณพลนะคะสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็รองโฆษกพระเก้าไกลก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณเพชรบอกว่าตรวจสอบแล้วเพราะว่าผู้ชายคนนี้
สมัครสมาชิกพักเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม
แล้วก็ไม่ได้มีชื่อถูกแต่งตั้งโดยคณะกรรมการบริหารพักอะไร

เห็นใส่เสื้อโลโก้พักลงพื้นที่มันก็ไม่ถูกต้อง
เพราะว่ามีหลายคนที่มีเสื้อผ้าของพัก
คือก็หาซื้อได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างที่มีทั้งอาสาสมัครและคณะทำงาน
ส่วนขั้นตอนการดำเนินการว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้
คุณเพชรกรุณพลบอกว่าไม่ว่าจะสมาชิกพรรคหรือสส.
ก็จะต้องมีการสอบสวนและถ้าผิดจริงก็จะถูกขับออกจากการเป็นสมาชิกของพรรค
ค่ะ ยืนยันนะครับว่าพรรคก้าวไกล จะไม่อดทนกับการใช้กำลัง
ในการตัดสินปัญหาแล้วก็ในการแก้ปัญหา
รวมถึงไม่ว่าจะเป็นชายทำร้ายหญิงหรือหญิงทำร้ายชาย

แต่เป็นเพียงผู้ที่เป็นสมาชิกพัก
และร่วมลงพื้นที่กับคณะทำงานของพรรคเท่านั้นครับ

เพราะว่าเสื้อผ้าของพักเองก็ต้องบอกตรงว่า
ก็ทำกันขึ้นมาเองรวมถึงอาจจะมีการแจกจ่าย
ก็ทำให้เข้าใจผิดได้ว่าบุคคลที่อยู่ในภาพทั้งหมด
คือทีมทำงานหรือคณะทำงานของพรรค
ซึ่งจริงๆแล้วในรูปเนี่ยมีทั้งคณะทำงานและอาสาสมัครครับ
คือพอมันเกิดเคสนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ทางพักเก้าไกลเองก็เหมือนกับถูกตั้งคำถาม
ว่าเอ๊ะทำไมพักหลังมันมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นหลายคน
เหมือนแบบคนในพักสมาชิกพักแต่ละคนนี่โอ้โห
คือแต่ละคนเขาก็ตรวจสอบตั้งกรรมการอะไรของเขาอยู่
แต่ว่าคนนี้ล่าสุดเนี่ยทางคุณเพชรก็เลยบอกว่า
เขาเป็นแค่อะไรนะมาช่วยหาเสียงใช่ไหม

ไม่ได้เป็นคณะทำงานด้วยแค่ลงพื้นที่หาเสียงนะคะ
ทีนี้เราก็ถามอีกว่าแต่เรื่องนี้มันเป็นคดีความไปแล้วเนี่ย
พักจะมีแนวทางการดำเนินการยังไง
คุณเพชรกรุณพลบอกว่าก็ทุกคดีก่อนสารมีคำตัดสินเนี่ย
อันนี้ตามกฎหมายไทยเลยเนาะ
ถ้าศาลยังไม่ตัดสินเราก็ต้องยกประโยชน์ให้กับจำเลย

แต่ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายระหว่างคนในครอบครัว
เราไม่สามารถเข้าไปตัดสินการกระทำได้
ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางตำรวจแล้วก็กฎหมายนะคะ
ทีนี้พอคุณเพชรออกมาอธิบายเรื่องเสื้อพัก
ที่เสียอู๊ดเอาไปใส่ลงพื้นที่ว่าไม่ใช่เสื้อที่พักทำขึ้นมา
ทางเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร

ทุกคนคะหนูขอส่งหลักฐานการสั่งทำเสื้อพักเก้าไกลจำนวนห้าสิบตัว

ใครสั่งเงินใครที่สกลนคร
ใช่คณะทำงานสกลนครในทางปฏิบัติหรือไม่คะ

เขามีการชี้แจงแล้วว่าทางคณะทำงานสกลนครเป็นคนสั่งทำ

ใครอยากจะเอาโลโก้พักเขาสัญลักษณ์พักเนี่ยไปทำสินค้าอะไรขายกันก็ได้เขาไม่ห้าม

ทีนี้พอคนบอกเอาเนี่ยเห็นไหมใส่เสื้อพักก้าวไกลเนี่ย
คุณเพชรเคยบอกว่าอาจจะเป็นเสื้อที่เขาทำขายกันเองก็ได้
คนก็เลยยืนยันว่าอันนี้คณะทำงานพักก้าวไกลสั่งทำจริง
ค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าทางเก้าไกลจะชี้แจงยังไงในเรื่องนี้ต่อไปไหม
ทีนี้คุณผู้ชมจำได้เมื่อสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
คุณไอติมพระฤทธวัชรสินโคศกพักเก้าไกล
พร้อมด้วยคุณศาสินันธรรมนิธินันสสกรุงเทพพักเก้าไกล
ในฐานะกรรมการวินัยพรรคก็แถลงข่าวยอมรับนะคะว่า
ตอนนี้ก้าวไกลเนี่ยก็เจอกับปัญหาอยู่เหมือนกัน
คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงทางเพศและเรื่องการคุกคาม
ซึ่งปัญหาบางทีมันก็เกิดจากบุคลากรภายในองค์กรหรือว่าในพักเอง
สิ่งที่พักต้องทำคือการยอมรับปัญหา
และหาความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายโดยไม่ปกป้องคนในองค์กรที่กระทำผิดค่ะ เหตุที่พวกเรามาแถลงต่อหน้าทุกคนในวันนี้ก็เพื่อจะมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่าพรรคเรามีปัญหาเรื่องการคุกคามทางเพศ การคุกคามทางเพศไม่ว่าจะรูปแบบใดหรือไม่ว่าจะมีการฟ้องร้องหรือไม่เป็นการกระทำผิดที่ร้ายแรงและยอมรับไม่ได้ผมจึงขอยืนยันครับ
ว่าพรรคก้าวไกลเราจะไม่หลบหนีจากปัญหาดังกล่าว แต่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาดังกล่าว และพรรคก้าวไกลจะไม่สร้างวัฒนธรรมการปกปิดการกระทำผิดของคนในองค์กร
เพราะเราเชื่อว่าการปกปิดและการไม่มีมาตรการรับผิด เพียงเพราะกลัวองค์กรเสียชื่อเสียง
จะเป็นต้นเหตุสำคัญในการส่งเสริมการคุกคามทางเพศ
และการใช้อำนาจอย่างช่อชนในสังคมครับ อ่า อ้าวท่านผู้ชมครับ